บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
สักครู่นี้คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นคือดิฉันทำเอาดิฉันอึ้งไปเลย
หล่อแซ่บเวอร์เดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะ
มาปุ๊บดราม่าตามมาปั๊บเลยนะคะสำหรับสาวแตงโม
เปลี่ยนชื่อแล้วก็ไม่ช่วยอะไรนะแตงโมนิดาแล้วตอนนี้

คนรักเก่าอย่างแตงโมทำอะไรคนรักเก่าอย่างแตงโมก็อวยพรวันเกิดนะฮะ
แม้ว่าจะมีกระแสดราม่ามากมายว่าเลิกรากันไปแล้ว
ยังไม่จบไม่สิ้นหรืออะไรก็ตามเธอไม่แคร์ค่ะ
ขอให้พระเจ้าอวยพรนะพี่
ขอให้พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยในทุกๆย่างก้าว
ในทุกๆการกระทำและความคิด
ไม่ว่าพี่จะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ
เรื่องงาน เรื่องความรัก หรือเรื่องอื่นๆที่ตั้งใจไว้
ขอให้พระองค์ทรงนำไปในทางที่ดียิ่งขึ้นไป
ขอให้พี่มีความสุขกับการให้แบบนี้
มีความสุขกับการรักคนอื่นแบบนี้
เหมือนที่พระเจ้าทรงรักเรา เราจึงรักผู้อื่นเช่นกัน
ความรักชนะทุกอย่าง ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม
ค่ะอย่างที่เธอบอกไปนะคะว่าความรักชนะทุกอย่าง

อย่างที่ก่อนหน้านี้มีข่าวเมาส์ข่าวลืมว่า

ใครจะปล่อยข่าวว่าเลิกรักหมางเมิงใส่ยังไงก็ปล่อยไป
แต่ว่าแตงโมไม่เล่นด้วยชีไม่สนนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปว่าเธอพูดคำอวยพรเนี่ยรวม
รวมแล้ว สี่สิบเก้า วินาทีนะคะ
ใจความอย่างที่ฟังกันไปว่าให้พระเจ้าอวยพร
ให้โตโน่ประสบความสำเร็จทุก ๆ อย่าง ทั้งเรื่องงานแล้วก็ความรักนะคะแล้วก็ลงท้ายความรักชนะทุกอย่างนะคะไม่ว่า
ก็ตาม พร้อมกับแท็กชื่อไปที่ ไอ จี ของโตโน่สามครั้งเลยทีเดียวนะเออแล้วก็ มีข้อความใต้ภาพด้วยว่าเจ็บคอแต่ก็พยายามค่ะ อ๋อ
แต่ก่อนที่กองเชียร์จะคิดไปไกลนะฮะ
เธอก็ขอยืนยันเจตนาครั้งนี้

งดดราม่าพักมโน
อย่าคิดแทนแล้วก็อีกแฮสแท็กหนึ่ง

แล้วก็ยังเข้ามาตอบคอมเมนต์แฟนคลับด้วย
ที่เธอหลายคนไปเม้นต์กันว่า
ยังรอฝ่ายชายอยู่หรือเปล่าเพราะว่าคอมเมนต์ไปถึงแบบนี้
ส่งข้อความแบบนี้เธอยืนยันเลยนะคะว่า
ไม่ได้รอเพราะว่าเดินออกมาไกลมากแล้วค่ะ
เขาก็เลิกรากันมาได้สักพักหนึ่งแล้วอะเนาะคุณเนาะ
ใช่คือโตโน่ก็มีข่าวกับสาวคนใหม่แล้ว
ส่วนแตงโมเองตอนนี้ก็แววมาเหมือนกันว่ามีข่าวกับหนุ่มคนใหม่เหมือนกัน

เออมีคนจีบเยอะแต่ว่าที่ดูเหมือนจะลงรูปกันบ่อยก็เป็นเนี่ย
พระเอกช่องวิกหลายสีนี่แหละ
ก็ต้องรอลุ้นกันแหละนะว่าจะมีความรักครั้งใหม่เมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะ
แต่สาวแตงโมเนี่ยเขาเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของพระเจ้านะ
ฉันเคยมีโอกาสไปสัมภาษณ์เขาก็ไปกับคุณโตโน่นี่แหละเมื่อก่อนละนานมาละ